ท่านผู้ชมครับเรื่องของน้องวาวาพริตตี้สาวนะฮะ
ซึ่งหลายคนก็ดูอยู่ว่าเอ๊ะแม่ลักษณะมันก็คล้ายคเคียงกับคดีของลาลาเบลนะครับ
แล้วก็ไปในงานสุดท้ายนะฮะเจอเหล้าเจออะไรเข้าไปก็ไม่รู้อะ
เอาเป็นว่าไปเสียชีวิตค่ะนะฮะนี่คือน้องวาวานะครับ
เดี๋ยวไปดูภาพล่าสุดวันนี้นะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นบ้านที่จัดปาร์ตี้

ในซอยผลโยธินสามสิบคาดว่าเป็นบ้านที่ในเก่งใช้จัดงาน
ปาร์ตี้ที่วาวาเข้ามารับงาน เมื่อคืนวันจันทร์ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
แล้วเช้าอังคารยี่สิบสามกุมภาพันธ์ก็ถูกนำไปส่งโรงพยาบาลแถวนั้นแล้วก็เสียชีวิต
ไปตอนเช้านี่นะฮะ ปรากฏว่าเข้าบ้านไม่ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจสอนอพหลโยธินนะครับมีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมด้วยนะครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานโดยนำหมายค้นไปแต่เจ้าของบ้านไม่อยู่กดกริ่งตั้งนานก็ไม่เจอใคร
นี่นะฮะแต่วันนี้ตำรวจไปสามรอบนะฮะเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับ
เป็นบ้านที่มีอาคารลักษณะเหมือนกับแนวโมเดิร์นสี่ชั้นนะฮะกำแพงสูงด้วยนะครับ
ไม่มีคนในบ้านออกมาแสดงตัวนะครับท่านผู้ชมครับไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลอะไรเลยนะฮะ
ไปเมื่อเช้าน่ะนี่รอบแรกนะครับตำรวจก็กดออดพยายามเรียกเจ้าของบ้านออกมา
ไม่มีการตอบรับ แต่มองไปเนี่ยมีรถยนต์เป็นรถเบ้นหรูจอดอยู่คันหนึ่ง
บีเอ็มอีกคันนึง นะฮะ ตามรายงานของชุดสืบสวนนะครับบ้านหลังนี้นะครับ ค่ะ
พยานระบุว่าเป็นงานปาร์ตี้เมื่อ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะมีผู้ชายในงาน ห้าถึงเจ็ด คน
มีผู้หญิงอีกประมาณสิบคนนะนั่งดื่มกินกันนะครับที่ชั้นล่างของบ้าน
จนเที่ยงคืนนะมันจะเข้าสู่ยี่สิบสามกุมภาแล้วพอเที่ยงคืนถ้านับเวลานะ
สอบปากคำพยานที่อยู่ในงานไปหกคนแล้วนะครับ
แล้วก็ช่วงบ่ายนี้ก็ไปอีกรอบนึงนะ ครับ ใช่ค่ะ
คือชาวบ้านเขาบอกว่าบ้านหลังนี้มันก็ดูแปลกคือถ้าเทียบกับบ้านหลังอื่นในระแวกเดียวกันเนี่ย
กำแพงสูงมากเลยคือลักษณะเป็นบ้านสี่ชั้นใช่ไหมคะ
แล้วก็เป็นกำแพงสูงเนี่ยสองเมตรครึ่งได้ตำรวจลงพื้นที่ไปตอนบ่ายสองโมงอีกรอบนึงนะคะ
คราวนี้เนี่ยไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเอาหมายค้นไปด้วย
เพื่อจะได้เข้าตรวจค้นค่ะบ้านเนี่ยนอกจากจะมีกำแพงสูงสองเมตรครึ่งรั้วรอบขอบชิดแล้ว
เขามีกล้องวงจรปิดติดรอบทุกมุมบ้านเลย
ครอบครองรู้มาว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งภูมิลำเนาอยู่ที่ชุมพร
พันธุ์ตำรวจเอกนำเกียรติธีรโรจนพงศ์

เป็นการมาตรวจพยานหลักฐานเพิ่มเติม

มันมีอะไรมีร่องรอยอะไรให้เห็นบ้างไหม

นี่รอบบ่ายสองอีกรอบนึงเพราะว่ารอบแรกเนี่ยไปถามจะได้พูดคุย
แต่ไม่มีคนตอบรับรอบสองก็เลยไปพร้อมกับพอถอนและหมายค้นด้วย
แต่ว่าตำรวจบอกว่ารายละเอียดข้างในเนี่ยยังไม่ขอเปิดเผย
นี่นะฮะเดี๋ยวมีรอบเย็นอีกรอบนึงนะฮะ
แต่ทุกผู้ชมครับดูตรงนี้ก่อนนะครับ
รายงานของชุดสืบสวนเนี่ยพบการแชทข้อความนะ
ในคืนจันทร์ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ นี่ที่น้องวาวารับงานมาเนี่ย
ก็คือตามที่ทราบเนี่ยน้องวาวาเนี่ยมีโมเดลลิ่งชื่อพี่สุ
เป็นคนว่าจ้างให้มางานปาร์ตี้ที่บ้านหลังนี้ที่มีในเก่งด้วย
จะเป็นเจ้าของบ้านหรือคนจัดปาร์ตี้อะไรยังไงไม่รู้อะนะฮะ
แต่ดูตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับคือจะเห็นว่าถ้าดูจากแชทไลน์ของวาวาเนี่ย
เดี๋ยวขอดูข้างบนสุดก่อนนะดูทีละข้อความทีละข้อความไปนะครับ
ข้างบนสุดเนี่ยจะมีรูปลักษณะของผู้ชายนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร
เหมือนนั่งทานข้าวกันอยู่ไหม อ่าไม่รู้อาจจะส่งไปให้เพื่อนดูหรือใครดูว่า
มาถึงงานแล้วหรือเปล่าอ่าแต่ตามข้อมูลเนี่ยคือ
แต่แชทนี้ที่ส่งรูปมาเนี่ยห้าทุ่มสามนาทีได้นะครับ
แล้วห้าทุ่มสามสิบสามเนี่ยน้องวาวาก็เริ่มพิมพ์ข้อความแล้ว
มีพี่แล้วบอกพี่เก่งบอก ขอเด็กวีหนึ่งคน ไม่ตี้ แล้วก็มีการโทรออกไป
โทรคุยกัน ห้าทุ่มห้าสิบได้นี่จะประมาณว่า
ว่างพิมพ์หลังจากโทรไปนะ

จะพิมพ์ต่อไปว่าว่างแล้วก็หัวเราะ

แล้วก็ พิมพ์ต่อไปอีกบอก
เขาไปอาบน้ำกันบางคนก็ยังไม่มา
แล้วก็พิมพ์ต่อว่าหกคนค่ะ
แต่เหมือนจะมีมาอีกนะคะ
เขาแจกหนมกินไปครึ่งนึง
แล้วหัวเราะห้าห้าห้าเนี่ยคือยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ของจันทร์ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นในบ้านหลังนี้
จะมีการจัดปาร์ตี้ดื่มกินแบบไหนยังไง
แต่สุดท้ายคือเช้าวันรุ่งขึ้น

ถูกนำไปส่งที่โรงพยาบาลแถวนั้น

แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปขยายผลต่อนะครับท่านผู้ชมครับ

ก็ไปพยายามพูดคุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับบ้านหลังเกิดเหตุ
เขาบอกไม่เคยรู้เหมือนกันนะว่าหลังเนี้ยเจ้าของคือใครครับ

ส่วนเพื่อนบ้านบางคนก็บอกว่าเออแต่เห็นว่ายี่สิบสามกุมภาพันธ์
มีคนทยอยออกจากบ้านหลังนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
มีแต่รถหรู รู้ไหมเจ้าของบ้านเป็นใคร อันนี้ไม่รู้ค่ะ ไอ้วันที่ก่อนเกิดเหตุอะวันนั้นอะผู้หญิงมากันเยอะไหมพี่ทราบไหม อันนี้ไม่ทราบค่ะเพราะว่า ไม่เห็นตอนนั้นอะตอนที่เขามากันเห็นแต่รถจอดตอนเช้า

จอดข้างหน้านี้แล้วก็จอดฝั่งนู้น

ก็ข้างหน้านี้ก็มีจอดสองคันแล้วก็ฝั่งนู้นก็มีคันหนึ่ง
ตอนเช้าเขาก็ไปกันแล้วก็สาย
แล้วก็ตอนบ่ายก็ออก

แล้วเคยมีผู้หญิงสาวมาแบบ
ทางอะไรอย่างนี้ คือด้วยความที่ซอยนี้มันเป็นซอยเปลี่ยวอยู่แล้วค่ะ
ทุกคนก็ตอนกลางคืนไม่เกินทุ่มสองทุ่ม

ก็ตอนแรกก็แปลกใจที่บ้านหลังนี้
แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ ตอนที่เรามาอยู่ ตอนแรกอะตอนที่เขาสร้างใหม่ๆอะกำแพงอะมีแค่สองชั้น
แล้วก็เขาทำขึ้นแล้วก็กำแพงอะสุดแค่ตรงนี้เองกำแพงหินเนี่ย
ที่เหลือก็คือเขามาเติมใหม่หมดเลย
ตอนแรกอะมันแค่นี้ สองชั้นเขาก็มาเติมหินเพิ่มสองชั้นอย่างเงี้ยใช่ไหม
นี่นะฮะนี่คือเรื่องราวในบ้านหลังนี้นะครับ
พันธ์ถึงเช้าอังคารยี่สิบสาม
ปิดเพิ่มเติมมาชุดหนึ่งนะฮะแต่ให้ท่านดูจากเมื่อวานนี้ก่อน
ถ้าตามการรับงานของน้องวาวา วัยสามสิบสาม ค่ะ

โมเดลลิ่งสุเนี่ยบอกว่าให้มาที่บ้าน

ที่อยู่แถวนั้นจะเห็นว่า

หรือคนนี้แต่น่าจะใช่หรือคล้ายเนี่ยฮะ

อยู่ตรงไหนซึ่งก็จะเหมือนกับ

แล้วจะเห็นข้อมูลแชทใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้
พอห้าทุ่ม ห้าทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยเธอเริ่มส่ง ห้าทุ่มครึ่ง
ความหา พี่สุละพี่โมเดลลิ่งอะนะ ว่าเจอแบบนั้นเจอแบบนี้ เก่งจะขอเด็กวีเพิ่มคนอะไรก็ว่ากันไปตรงเนี้ย ขอเด็ก
แล้วมันก็หายไป แสดงว่าตั้งแต่เที่ยงคืนไปเนี่ย
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น อ่าเพราะว่ามีพริตตี้ที่ตำรวจเรียกไปสอบบางคนเขาก็บอกว่า ค่ะ
หนูกลับก่อน คือหนูก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรหลังจากนั้นอะไรขึ้นอีกเพราะหนูกลับก่อน
แต่ว่าวาเขาอยู่ต่อ ใช่ไหม ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด ค่ะ
ภาพนี้ฮะ หลังจากที่ เราทราบข่าวว่าน้องวาวาไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ตำรวจสอนอพหนโยธินไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
โรงพยาบาลเปาโลเกษตรนะฮะ อยู่ในท่าน อยู่ในย่านผลโยธินนั่นแหละ
เนี่ยฮะเดี๋ยวดูภาพใหญ่เลยนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลนะครับ
ที่ทางเข้าโรงพยาบาลหกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีของ เช้าวันอังคารที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
ค่ะ มีรถยนต์ฮอนด้าแอคคอร์ดสีเทานะฮะคันนี้นะฮะ
หมายเลขทะเบียนเนี่ยทีแรกตามแจ้งของเจ้าหน้าที่เนี่ยคือ
หกกไก่บใบไม้แปดศูนย์ศูนย์สองกรุงเทพมหานคร
มาส่งน้องวาวาที่โรงพยาบาลนะครับ จากภาพก่อนที่รถจะเข้าไปส่งน้องวาวา
คนขับเลื่อนกระจกลงคงจะรับบัตรอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ตำรวจบอกว่าเป็นผู้ชายสองคนนะครับในรถนะครับพนักงานเวรเปรย์เนี่ย
พอได้รับแจ้งรถมาถึงก็รีบนำน้องวาวา ออกมาจากรถแล้วก็เอาขึ้นนอนบนเปรย์แล้วเข็นเข้าห้องฉุกเฉิน
ก่อนที่รถคันนี้จะขับออกจากโรงพยาบาลไปทันที
รถมาหกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะเจ็ดนาฬิกามีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งตรวจสอบแล้วก็คือในเก่งนั่นแหละ
มาจ่ายเงินที่โรงพยาบาลบอกว่าขอจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับน้องวาวา แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าน้องเขาเสพยาอีมา
จนกระทั่งแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีน้องวาวาเสียชีวิตฮะซึ่งผลชนสูตรเบื้องต้นเนี่ยที่แพทย์ของโรงพยาบาลแจ้งเนี่ยคือเกิดจากระบบไหลเวียนโลหิตและหัวใจวายเฉียบพลัน
น้องวาวาลงมาจากรถนะฮะซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ตอนนั้นที่นำลงมาจากรถยังลืมตาอยู่ อ่ายังมีสติอยู่
แต่แขนเกร็งแล้วกำมือแน่น พนักงานเวรเปรย์ก็รีบนำขึ้นเปรย์ ค่ะ

น้องหลับหลับมาเลยใช่ไหมคะ ก็หลับนะแต่ก็ รู้สึกว่ามือเกร็งมา
มือเก่ง แล้วลืมตาไหม ลืมตาแต่ว่า ไม่ไม่รู้สติ
ลืมตาอยู่แต่ไม่รู้สติแล้วแล้ว จมูกหรือปากอะไรแบบหายใจแบบนี้ไหม
มืออ้าปากมาอันนี้หนูคิดเองนะหนู
จินตนาการเอง อ๋อ แต่ลืมตา พูดไม่ได้ เก่งเก่งแบบกำมือ ไม่ได้ ผมก็ไปส่งเสร็จผมก็ออกมาผมก็ไม่ได้อะไร
สุดท้ายน้องเสียชีวิตนะฮะ ญาติญาติเขาเลยไป แจ้ง ค่ะ
ท่านผู้ชมครับที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไปตรวจค้นบ้านที่จัดปา
เนี่ยเราขยายผลให้นะฮะเพราะว่าในบ้านเนี่ยมีรถเบนส์คันหนึ่งจอดอยู่

ไม่ใช่คันนี้นะฮะอ่าคันนี้อะคันนี้ใช่ใช่คันนี้นี่แหละนะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอรถเบนส์
เราก็เลยขยายผลไปเนี่ยนะฮะ จนไปพบว่าผู้ครอบครองรถเบนท์เนี่ยชื่อ
ชื่อแนนสมมุติว่าชื่อแนนเป็นหญิงสาวคนหนึ่งก็แล้วกัน นะ ค่ะ
ซึ่งได้ถ่ายภาพคู่กับผู้ชายคนหนึ่งตอนที่อยู่ที่โชว์รูมรถแห่งหนึ่งเมื่อปี หกสาม
เราจะหาความเชื่อมโยงอะนะ ภาพนี้นะฮะ

เราก็ถามเจ้าหน้าที่เอ๊ะตกลงพี่มันยังไง

คือภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลอะ ค่ะ

แล้วมันเช้าเช้าด้วย ทะเบียนเนี่ย
มันไม่ค่อยชัดมันสังเกตได้

แต่ความจริงก็คือคันนี้นี่แหละ

ชุดพิสูจน์หลักฐานเอาหมายค้นไปบ้าน

มีผู้ชายคนหนึ่งสวมหมวกแก๊ปสีดำหน้ากาก
อนามัยสีดำใส่แว่นตาปิดบังใบหน้า

คันนี้เข้ามาคันที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้

ทะบงทะเบียนเขาก็โยงมาถึงคันนี้ คันนี้อยู่ดีดีตอนเย็นรอบเย็นที่ไปเนี่ย ค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งขับเข้ามานะฮะ พอขับมาถึงจอดเอาไว้หน้าบ้าน
คือเอารถมาส่งแล้วไปเลย เออเนี่ยฮะคือรถคันนี้เนี่ย
คือคันที่ไปส่งน้องวาวาที่โรงพยาบาลนะครับเชื่อมโยงกับเบนท์ที่จอดในบ้านนะฮะ
คือจอดรถทิ้งไว้แบบนี้แล้วก็ไปเลย ไปเลย
ชุดพิสูจน์หลักฐานเขาก็ตำรวจก็เข้าตรวจค้นในบ้านตรวจรถกงรถเก๋งอะไรพวกนี้ฮะ
เออแต่ไม่รู้ว่า ตำรวจตำรวจไม่ทันเรียกคุยเลยเหรอคะ
คือตำรวจอาจจะยังแบบเอ๊ะยังอาจจะยังไม่ชัดเจนว่าทะบงทะเบียนหรือว่าคันไหนเป็นคันไหนอะไรยังไง
แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะอย่างนี้คงจะเรียกได้เขาอาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรก็ได้
เขาอาจจะถูกว่าจ้างให้ขับรถมาก็ได้เราก็ไม่รู้นะฮะตรงนี้

ทีนี้เราก็เลยลองไปตรวจสอบ เฟซบุ๊ก ของน้องวาวาดูหน่อยนะคะว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้มีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงที่มันจะสามารถให้ข้อมูลเราได้บ้าง

ไปดูไล่ย้อนไปเลยตั้งแต่สิบห้ากุมภาพันธ์ค่ะคุณผู้ชม
วาวากับเพื่อนเดินทางไปร่วมงานศพเพื่อนย่านลาดกระบังกรุงเทพนี่นะคะเป็นภาพที่ลงเอาไว้

จากนั้น สิบหก กุมภาพันธ์ โพสต์ภาพขณะนั่งในรถ แล้วก็ภาพขณะไปเล่นฟิตเนส ย่านทาวน์อินทาวน์
นี่ค่ะ สิบหก กุมภาพันธ์มี สอง ภาพนี้นะ จากนั้น สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ไปออกกำลังกายที่ฟิตเนส แล้วก็โพสต์ภาพขณะไปทานอาหารที่ร้านย่านสุขาภิบาล ห้า
กุมภาพันธ์ค่ะโพสต์ภาพใส่ชุดเดิมเมื่อวันก่อนนี้ก็คือโพสต์ภาพใส่ชุดวันเดียวกับวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์

ไม่แน่ใจว่าเป็นวันคนละวันหรือว่าเป็นภาพที่ถ่ายวันที่สิบเจ็ดแต่เอามาลงอีกทีวันที่สิบแปดอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะ
กุมภาพันธ์ตีสองค่ะโพสต์ภาพใส่ชุดสีแดงขณะที่อยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนี่อันนี้เป็นเสื้อสีแดงนะคะท่อนล่างสีดำ
กุมภาพันธ์โพสต์ภาพตอนส่งของให้ลูกค้า คือวาวาเนี่ยเขาเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ด้วย ขายพวกอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โพสต์ภาพตอนส่งของให้ลูกค้า
กุมภาพันธ์ห้าทุ่มโพสต์คลิปออกกำลังกายที่ฟิตเนส และตีสองวันเดียวกันโพสต์ภาพนั่งอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ จนกระทั่ง ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สี่โมงสิบเก้านาทีเป็นภาพนี้ค่ะ ครับ
โพสต์ภาพทานส้มตำอยู่ที่ร้านหนึ่ง หมดแล้วนี่คือภาพสุดท้ายแล้วที่เราไปค้นเจอใน Facebook ของวาวานะซึ่งถ้าดูเทียบตั้งแต่สิบห้ากุมภาพันธ์จนถึงวันเกิดเหตุยี่สิบสองกุมภาพันธ์เนี่ย อืม
ก็เมื่อวานนี้ที่เราไปที่งานศพของน้องที่กระบี่เนี่ยก็ได้ข้อมูลจากเพื่อนๆหรือว่าญาติญาติหรือว่าครอบครัวเนี่ยก็ยืนยันว่าน้องเนี่ย ไม่ได้ว่ารับงานบ่อยอะไรพวกนี้นะฮะ ค่ะ
ถ้าจะไปก็ต้องแบบเป็นคนรู้จักจริงไว้ใจกันจริงแต่มันเกิดอะไรขึ้นในคืนวันนั้นนะครับ
นะฮะวาวาได้โพสต์รูปนะแล้วจากนั้นไม่นานมีโทรศัพท์เข้ามาบอกว่า
มีงานนะรับงานของคุณเก่งลูกค้าเก่าหน่อยไหมอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งวาวาก็โทรศัพท์ไปหาอุ๊แล้วบอกว่ามีงาน จะไปรับงาน
เป็นงานของเก่งที่เป็นลูกค้าเก่าแก่ที่เคยมาใช้บริการที่ร้าน
ที่น้องทำอยู่รู้จักกันนะเคยเห็นหน้าเห็นตากันก่อนนะครับ
โดยพี่สุเป็นคนชักชวนให้ไป จากนั้นสี่ทุ่มน้องก็เดินทางไปที่ร้าน
ทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีอุบอกว่าวาวาได้พิมพ์ข้อความทางไลน์มาบอกว่าถึงร้านแล้วนะ
บอกว่าเดี๋ยวโทรหาเขาก่อนเขากินข้าวกัน
แล้วเธอก็ส่งรูปภาพโต๊ะกินข้าวมาให้ดู
ทุ่มสิบหกนาทีวาวาพิมพ์ข้อความมาบอกอุ
บอกว่าเก็บโทรศัพท์ก่อนนะ เดี๋ยวเขาว่าหลังจากนั้นก็ขาดการติดต่อกันไป
เพราะว่าเวลาน้องทำงานเนี่ยคุณอู๋บอกว่าเธอก็จะไม่รบกวน ค่ะ
จนกระทั่งเช้าอีกวันหกนาฬิกาสามสิบสามนาทีของวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
มีโทรศัพท์มาบอกคุณอุบอกว่าวาวาอยู่ที่โรงพยาบาล
อู๋บอกว่าปกติเนี่ยน้องวาวานะครับมีงานประจำนะครับ
คืนนึงก็มีรายได้ตกคืนละ สองพันถึงสองพันห้าร้อย บาท
ที่ปิดไม่เกี่ยวข้องกับในร้านเนี่ยไม่ค่อยรับงานอย่างนั้น
ยกเว้นเป็นคนรู้จักกันเท่านั้น ซึ่งงานเนี้ยงานปาร์ตี้ที่ของในเก่งเนี่ย
ซึ่งน้องก็เคยทำงานมาด้วยครั้งนี้เป็นครั้งที่๓
เรทรายได้ที่ได้เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทอะไรประมาณอย่างนี้ นะครับ ค่ะ
คือคุณอู๋บอกว่าครั้งแรกที่อ่านรู้สึกว่ามีความผิดปกติ
คล้ายกับข้อความเนี่ยมันถูกลบหายไปบางช่วงบางตอน
เพราะการถามตอบมันไม่ค่อยสัมพันธ์กัน
แต่ที่แน่เนี่ยเธอเชื่อว่างานนี้น่าจะมียาเสพติดร่วมด้วยอย่างแน่นอน
น้องก็เลยพิมพ์ข้อความไปบอกอย่างนั้น
แต่ตัวน้องวาวาเองคุณอู้ยืนยันว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
จึงเป็นไปไม่ได้ที่น้องจะเสพยาเสพติดเอง
คาดว่าในคืนวันนั้นที่กำลังนั่งดื่มกินกันอยู่
อาจมีใคร หยดหรือหยอดยาเสพติด ลงไปให้น้องดื่มแล้วก็เสพ
น้องเนี่ยช็อกแล้วก็สลบไป แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ขณะเดียวกันนะครับเหตุผลที่เธอคาดอย่างนี้
เพราะน้องวาวาทำงานพีอาร์ดื่มเหล้ามาหลายปี
ถ้าเรื่องดื่มเหล้าร่างกายน้องวาวารับได้มาตลอดคุณอุ๊บอกนะฮะ
แต่ถ้ายาเสพติดร่างกายน้องจะต่อต้านแล้วก็คงจะช็อกทำให้เสียชีวิต
เพราะน้องไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ส่วนตัวรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่อยากใช้คำว่าโกรธหรือว่าเกลียดแต่อยากถามว่า
คนที่พาน้องไปพาไปทำแบบนี้ทำไม
ทำไมถึงทำให้น้องตาย อยากขอความเป็นธรรมให้กับน้องวาวาด้วย
เป็นลูกค้าเก่าแก่ที่ร้านแชร์ทาวินทาวอะค่ะ เคยเห็นหน้าค่าตากันอาจจะเคยมีคุยกันบ้างหรืออาจจะอะไรเงี้ยค่ะก็คือมีการเจอหน้าเจอตากัน ค่ะ
ก่อน ก็คือจะรู้ว่างานที่น้องรับอะหนึ่งหนึ่งเลยงานที่น้องรับ
น้องจะรับจาก คนที่น้องรู้จัก เองนะคะกับหรือไม่ก็โดยหลักๆเลย
น้องจะนับจากคนลูกค้าที่น้องรู้จักอ่าแต่อันนี้ประกอบกับมีคนที่ชื่อสุ
ซึ่งเป็น อ่ารุ่นพี่ที่รู้กัน แนะ แนะนำเหมือนเออ สงสัยคุณเก่งไหม
ไม่สงสัยที่ตัวบุคคลนะคะอูสงสัยแค่ว่าในในงานที่เกิดน่ะในงานนะคะ
เขาทำอะไรกันเออเขามีอะไรกันแล้วทำไมน้องไปทำงานชงเหล้า

อืม น้องเสียชีวิต
เพราะอะไรสาเหตุที่จริงคือ อะไรที่ทำให้น้องเสียชีวิต ต้องการความเป็นธรรมให้น้องเฉยๆค่ะ
ทีนี้เราก็ลองมาถอดรหัสแชทที่วาวาคุยกับโมเดลลิ่งที่ชื่อพี่สุกันหน่อยดีไหมคะ
คือลักษณะแชทเนี่ยหลายคนอ่านแล้วก็พูดเหมือนที่คุณอู๋พูดนั่นแหละว่า
ลักษณะมันเหมือนคุยอยู่ฝ่ายเดียวเหมือนข้อความตอบโต้มันถูกลบไปหรือเปล่า
แต่ทีนี้ดูเรื่องของคำพูดที่เขาใช้กันหน่อยเนี่ยค่ะ

คือร่วมหลับนอนได้

ไม่ตี้คือไม่พกยาเสพติดอืม
แล้วก็มีข้อความที่บอกว่าเขาแจกหนมกินไปครึ่งนึงแล้วใช่ไหมคะ

หนมแล้วก็ไอ้หนมคือเข้าใจแหละว่าหนมเนี่ยคือขนม
แต่ขนมในที่นี้ในวงการนี้เขาหมายถึงอะไร
เขาบอกว่ามันคือยาเสพติดค่ะ

ถ้าถอดรหัสเอาตามคำแปลก็คือเท่ากับวาวาเนี่ย

ตอนนี้เนี่ยเขาแจกยาเสพติดกันไปครึ่งหนึ่งแล้ว

คือบางข้อมูลก็บอกว่าคำว่าหนมนี่
จะชี้ชัดไปถึงคำว่ายาอีเลยนะ
ไม่ใช่แค่ยาเสพติดเป็นถึงยาอีไปเลยนะฮะ
เพราะว่ามันก็จะไปสอดคล้องกับข้อมูลที่

ตามรายงานที่บอกว่าไปที่โรงพยาบาลไปจ่ายเงิน
แล้วบอกว่าอ๋อเขาเสพยาอีมา

ครอบครัวของวาวาก็เชื่อว่าวาวาไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติด

ซึ่งทีนี้เราลองไปหาข้อมูลดูนะคะ

มันเป็นยังไงแบบไหนบ้างเขาบอกว่าอาชีพนี้เนี่ยค่าตอบแทนค่อนข้าง

เอ็นธรรมดาเนี่ยคือรับงานดูแลลูกค้า
ชงเหล้าดูหนังกินข้าวพาเที่ยว

ในที่นี้คืออัพยาค่ะก็จะเป็นปาร์ตี้เฉพาะกลุ่ม

ก็จะรู้เลยว่าต้องมียาเสพติดมาเกี่ยวข้อง
เรทจะอยู่ที่ สามพันถึงหนึ่งหมื่น บาท

กลุ่มเฉพาะในในวงการใช้คำนี้ได้
หรือกลุ่มผู้ชายที่เขามีปาร์ตี้สังสรรยามค่ำคืน

ก็คือมีเพศสัมพันธ์ได้ต้องมีเพศสัมพันธ์ได้

เรทราคาก็จะสูงขึ้นไปเป็น เจ็ดพัน ถึง หนึ่งแสนบาท
อันนี้แล้วแต่เกรดของผู้หญิงที่รับงาน
นอกจากเกรดเนี่ยมีจากอะไรบ้างจากหน้าตา
และถ้าบางคนมีโปรไฟล์เป็นดาราเป็นนางแบบ
ราคามันก็จะอัพขึ้นไปเรื่อย

ก็อาจจะเป็นพวกภูปาร์ตี้ปาร์ตี้สระว่ายน้ำอะไรแบบนี้
ดูแลชงเหล้าดื่มกินลงสระปาร์ตี้ได้
ราคาอยู่ สี่พันห้าร้อยถึงหนึ่งหมื่น บาท
ถึงเนื้อถึงตัวควักได้ล้วงได้แต่ไม่ขึ้นเตียง
เรทราคาห้าพันถึงหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
นี่แจกแจงมาให้ดูแต่จะบอกไว้แบบนี้
คือไม่ได้แจกแจงมาเพื่อบอกว่างานนี้มันน่าทำนะ
เพราะมันเสี่ยงอันตรายมากไปเจอใครก็ไม่รู้

เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทย
หรือว่าจะสังคมไหนจะมีหรือเปล่ายังไงก็ก็ไม่รู้
แต่ว่าเนี่ยฮะเขาคุยกันในหมู่แวดวงเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
มีผลการชนะสูตรศพของน้องวาวาออกมาแล้วนะฮะ
นี่ฮะพบยาอีในปัสสาวะ และพบยาเค ในเลือด

ปัสสาวะมีสารเสพติดชนิดยาอีในเลือด

ที่รับน้องตอนที่น้องช็อกน็อกเข้าโรงพยาบาลก็คือ
ระบบหายใจล้มเหลว การไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
แต่ตอนนี้ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วเจอยาเสพติดนะครับ
นำมาเปรียบเทียบกับผลชนะสูตรศพถ้าย้อนไปนะฮะ
หลายคนบอกว่ามันคล้ายคลึงกับคดีของลัลลาเบลเหลือเกิน
ที่ไปรับงานปาร์ตี้ที่บ้านโซฟาแดงนนทบุรีอะ ค่ะ
แต่ว่าของลัลลาเบลเนี่ยนะฮะก่อนที่เธอจะเสียชีวิตที่ไปรับงานเอ็นเหมือนกันนะครับ
เสียชีวิตจากปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แต่ไม่มีสารเสพติดหรือสารแปลกปลอมอื่น
อย่างเหตุการณ์ของลาลาเบลเนี่ยมันจะมีภาพจากคลิปในงาน
ให้กินเหล้าถูกให้กินเหล้าอย่างหนักจนแบบครองสติไม่ได้เลยอะ
แล้วก็ถูกพาออกจากงานไป
โดยผู้ชายคนหนึ่งไปถึงคอนโดเขาแล้วไปเสียชีวิตอยู่ที่นั่น

แต่ของน้องวาวาเนี่ยเธอก็ช็อกน็อกหมดสติ
จากในงานแล้วถูกพาไปส่งโรงพยาบาล

แต่ข้อมูลมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ตัววาวาเองเนี่ยตรวจสอบแล้วว่ามีสารเสพติดในร่างกายแต่ ค่ะ
เธอจะรับสารเสพติดเข้าไปแบบไหนยังไง
เนี่ยนี่เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ต้องขยายผลต่อนะฮะว่ามัน
จะรู้ใช่ค่ะใช่ไหมฮะอืม ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราคุณสุชาดาสิริคงก็ไปที่บ้านของน้องวาวานะคะ
เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพน้องด้วยค่ะ ขออภัยที่
วัดนะคะวัดบ้านน้ำขาวค่ะที่จังหวัดกระบี่นะคะครับ
ไปเจอกับน้องชายของวาวาค่ะในเชนวัยยี่สิบเจ็ดปี
น้องชายบอกว่าตอนนี้ครอบครัวเครียดมาก
เพราะว่าพอเดินทางไปร้องขอความเป็นธรรมให้กับพี่สาวแล้วเนี่ย
กลายเป็นว่าถูกกระแสสังคมตีกลับมาแบบโอ้โหฟาดหน้าหงายเลยอะ หรือฮะ
ว่าพี่สาวคือไปยุ่งเกี่ยวกับยาเองหรือเปล่า
ไปทำงานไม่ดีเองแล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหม
อะไรแบบนี้อะค่ะครับน้องชายยืนยันคำเดิมนะคะ
พี่สาวแค่รับงานเอ็นเตอร์เทนเท่านั้นไม่ได้ไปมั่วสุมเสพยา
และส่วนตัวไม่เชื่อด้วยว่าพี่สาวเนี่ยจะเสียชีวิตเพราะดื่มเหล้าหนักหรือว่าเสพยา
และพี่สาวเองก็ไม่ได้คิดจะทำงานแบบนี้ไปตลอดชีวิตด้วย
พี่สาวเคยเล่าให้ฟังนะว่าพี่มีความฝันอยากจะกลับมาเปิดร้านอาหารที่บ้านที่กระบี่
เพราะพี่เนี่ยเป็นคนชอบกินแล้วก็ตั้งใจว่าจะได้กลับมาอยู่ใกล้แม่ด้วย
งานที่ทำอยู่เนี่ยก็อุตส่าหอดทนทำมาหลายปี
แต่ความฝันยังไม่ทันได้สำเร็จกลายเป็นว่าพี่สาวก็ต้องมาจบชีวิตแบบนี้ซะก่อน

ก็คือแกทำงานเก็บตังค์

ที่แบบผมชอบกินของนู่นของนี่ครับ

แกจะกลับมาเปิดร้านอาหารที่บ้าน
ก็คือก่อนหน้านี้แต่ว่าแกบอกว่าตังค์แกยังไม่พอ
แล้วก็พอเกิดโควิดปุ๊บก็ตังค์หลายอย่างมาจ่าย
คือจะบอกว่าคือแกก็ไม่ได้อยากอยู่ตรงจุดนี้ไปตลอด
ไม่มีใครอยากอยู่ครับก็คือถามว่าแกเหนื่อยไหมแกเหนื่อย
ก็คือตอนนี้แกไปสบายแล้วแกไม่ต้องมาทำงานแบบนี้แล้ว

ขอความเป็นธรรมก็คือผมแค่สงสัยอย่างเดียว
ว่าพี่ผมทำไมอยู่ต้องเสียแบบนี้
ใช่ถึงขนาดนี้ครับถึงขนาดเสียชีวิตเลยครับ
ส่วนคุณแม่น้องวาวาเองก็ยังทำใจไม่ได้นะฮะ
บอกว่าเดี๋ยวจะรอพูดคุยกับทางตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าเรื่องศพของลูกสาวเนี่ยจะมีการชนสูตรอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะ
แต่ไม่ว่าจะสาเหตุหรือว่ามูลเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
หญิงสาวที่เขาทำงานลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะ
จะเป็นลัลลาเบลหรือว่าจะเป็นน้องวาวาหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่
ก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเขาไปทำงานลักษณะแบบนี้
แล้วเขาจะต้องตาย จะต้องถูกถูกทำให้ตายด้วยการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อืม
อมจนน็อกเสียชีวิตเอายาเสพติดให้กินจนเสียชีวิต

ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น